จะพาไปดูความคืบหน้าเหตุวัยรุ่นอายุสิบหกปี
ถูกกลุ่มคู่อริเนี่ยนะคะไปรุมฟันจนแขน เกือบขาด ค่ะ

พี่สาวเองก็คาใจค่ะว่าทำไมจะต้องมาทำร้ายกันขนาดนี้
และนี่เป็นภาพขณะเกิดเหตุกล้องก็บันทึกภาพเอาไว้ได้
วัยรุ่นอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปีเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาน่ะ
มากันสองคนกำลังหนีวัยรุ่นอีก
ที่กำลังตามมาขี่มอเตอร์ไซค์มา สามสี่ คัน
สุดท้ายทั้งสองคนจอดรถแล้วก็วิ่งเข้าไปในป่า
คนหนึ่งเนี่ยหนีไปได้นะคะคนซ้อนท้ายเนี่ยทิ้งหมวกแล้วก็หนีไปได้
ส่วนคนที่ถูกฟันเนี่ยวิ่งไปค่ะไปเจอซอยตัน
ก็เลยถูกตามมาเจอจนถูกทำร้ายดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็พักรักษาตัวดูอาการอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าแขนที่ถูกฟันไป เนี่ยกลัวว่าบาดแผลเนี่ยจะติดเชื้อคนนี้เพื่อนเราใช่ไหม
ทีนี้ไปสอบถามเพื่อนของผู้บาดเจ็บอายุสิบสี่ สิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นคนที่นั่งซ้อนท้ายมาเนี่ยนะคะแล้วก็หนีรอดออกมาได้

ไปเจอวัยรุ่นที่เป็นคู่อริกำลังเมาสุราเลย

วัยรุ่นกลุ่มนั้นก็ควักมีดออกมาควงค่ะ
เขาเห็นแบบนั้นเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยชวนกันไปที่อื่น

พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็ถูกขี่รถตามมาประกบ
ก็เลยจอดทิ้งเอาไว้แล้วก็วิ่งหนีไป
เพื่อนวิ่งค่ะวิ่งหนีเหมือนกัน
แต่ไปเจอซอยตันก็เลยถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ
ทีนี้แม่ของหนุ่มวัยสิบหกปีที่เป็นผู้บาดเจ็บ

ตอนนี้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.พระประแดง
จะเร่งติดตามผู้ก่อเหตุเนี่ยมารับโทษให้ได้นะคะ หนูก็ร้องไห้ว่าสงสารลูกตอนลูกล้มมาแล้วหา
ไปถามพี่สาวผู้บาดเจ็บเหมือนกัน
อายุยี่สิบสามปีก็เดินทางไปที่โรงพักด้วยเนี่ยนะคะ
ก็นำภาพวงจรปิดเนี่ยนะคะไปไปด้วย
ตอนนี้เพิ่มเติมก็ได้เบาะแสมากขึ้นแล้ว
พี่สาวผู้บาดเจ็บก็ขาดใจว่าเหตุการณ์นี้มันมันร้ายแรงเกินไป
ทำไมมาทำร้ายน้องชายกันขนาดนี้
เรียกร้องผู้ก่อเหตุเนี่ยมารับผิดชอบด้วย

ตำรวจลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
อยู่ใกล้กับปากทางเข้าซอยวัดบางกระสอบ
ถนนเพชรหงษ์ที่พระประแดงสมุทรปราการ
ก็นำกล้องวงจรปิดมาเปิดดูเปิดดูใครเป็นใคร
ตอนนี้รู้แล้วนะคะผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นใคร
ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
และจะติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ